เมาอารวาสใช้มีดเนี่ยฟันน้องเมียซึ่งอายุหกสิบจนบาดเจ็บสาหัส
ฟันเข้าที่แขนนะครับนี่นะฮะ
เป็นร้านค้าริมคลองหน้าวัดเขาบวชหมู่สามตำบลหัวไผ่อำเภอแสวงหา
คนเจ็บชื่อนางชวีกันอุไรอายุหกสิบปีนี่ฮะป้าชวี
แกถูกมีดฟันเข้าที่ใต้ข้อศอกซ้ายนะครับเป็นแผลชะกันนะฮะ

ส่วนคนก่อเหตุซ้ายมือเป็นพี่เขยของป้าชวีนะครับ

ตอนที่ไปจับเนี่ยแกก็เมานะฮะพูดจาไม่รู้เรื่อง
ยังมีรอยเลือดของป้าชวีเนี่ยเปื้อนอยู่ทั่วตัวเลย

กระเด็นมายันแก้มอะดูเสื้อนะเห็นไหม
ตามานดก็ถูกคุมตัวมาที่สพแสวงหานะครับ
มีดที่ใช้ก่อเหตุเป็นมีดขอนะครับยาวประมาณหนึ่งเมตร

ตามานดแกบอกว่าก่อนเกิดเหตุแกถูกน้องเมีย
ก็คือป้าชวีเนี่ยบีบคอก่อนนะ
ด้วยความที่ตอนนั้นก็เมาอยู่ขาดสติ
ก็เลยเอามีดเนี่ยหวดเข้าไป โดนเข้าแขนเข้าพอดี

นี่แกบอกแกโดนบีบคอก่อนเขาจะฆ่าผมเห็นไหมฮะนี่

คุณผู้ชมครับลูกสาวของคนก่อเหตุนะฮะ
ลูกสาวตามานดนะฮะบอกว่าที่ผ่านมาพ่อกับน้าสาว
คือป้าชวีเนี่ยมีปากเสียงกันเป็นประจำ
แต่ก็ไม่เคยรุนแรงอะไรไม่เคยถึงขั้นทำร้ายร่างกายอะไรกัน
จนกระทั่งวันนี้นี่แหละนะครับ คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ได้คุยกับลูกสาวของคนเจ็บนะฮะลูกสาวป้าชวีบอกว่าเมื่อเช้าแม่กับตามานดมีเรื่องทะเลาะกัน
เนื่องจากตามานดแกเมาแล้วมาด่าแม่ของเธอ แล้วในมือก็ถือมีดพระอยู่ด้วย
แม่เองก็มีไม้อยู่ในมือ ซึ่งแม่เนี่ยถือเอาไว้เพื่อป้องกันตัวเพราะเห็นตามานดแกถือมีดอยู่
อยู่ดีตามานดแกมากระชากหัวแม่มาผลักมาบีบคอแม่ จนหลานคนก่อเหตุตอนนั้นมาเจอ
แล้วก็พยายามมาช่วยกันห้าม แม่ก็เลยเดินหนีไปร้านขายของชำ
ซึ่งจะไปซื้อของด้วยปรากฏว่าไปถึงร้านยังไม่เปิด
ตอนกำลังเดินกลับเนี่ยนะฮะเพราะว่าตามานดแกเดินตามมาแล้วมามีปากเสียงกันอีกรอบนึงนะฮะ
คือไม่ได้ฟันทีเดียวนะลูกบอก ฟันไปสามที
ฟันซ้ำตรงจุดเดิมตรงแขนข้างขวา
พอทะเลาะกันเสร็จแม่เขาก็เดินไปร้านค้า อันนี้เขาพอนั่นเสร็จเขาก็ เดินขี่จักรยานตามไปแล้วก็ไปเจอก็ นั่นกันเลยก็นั่นกันเลย
แม่พูดว่าสามครั้งเพราะว่าที่หัวเนี่ยมันมีเย็บด้วย เหมือนเหมือนเหมือนอีเหรียญนะเหมือนเขารับแล้วมันเหมือนมันหลุดมาช่วงหัวด้วยวันนี้ไปเห็นแม่ก็โห ไม่ไม่ไม่ต้องขอโทษกันแล้ว
หลานบอกไม่ต้องขอโทษกันแล้ว ตอนนี้ แม่ เนี่ย มี บาดแผลนะฮะนอกจากที่แขน เนี่ย ลึกถึงกระดูก เส้นเลือด เส้นเอ็น ขาด คือ ว่าเวลาเขา เมา เขาจะเป็น คน ที่แบบว่า จะถือ อีเหรียญ เนี่ยมาหน้าบ้านเนี่ย จะมา ยืนด่า ตลอด
หมอต้องผ่าตัด ต่อเส้นเลือดเส้นเอ็นอยู่ยังไม่รู้ผลจะเป็นยังไงนี่ป้าชวี แกมีบาดแผลที่ศีรษะต้องเย็บด้วยนะฮะสงสัยตอนล้มลงไปจะหัวแตกนี่นะครับ
ขณะเดียวกันนะครับ คำบอกเล่าของลูกสาวของป้าชวีเนี่ยก็สอดคล้องกับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเห็นตามานดเนี่ยแกเดินตามป้าชวีมาถึงร้านขายของ แล้วมีปากเสียงกันก่อนที่ตามานดแกยกมีดขึ้นมาฟันใส่ โดยที่ป้าชวีไม่ทันตั้งตัวนะครับ แล้วไม่ได้มีการบีบคออะไรเขาก่อนเลยเหมือนที่ตาม

ญาติพี่น้องนี่ยายก็โดนยายบอกกับจ๋าแจ่มสี จนต้องแยกบ้านกันอยู่นะฮะ คือเมียตามานดเนี่ยแกหนีมาอยู่บ้านลูกสาวห่างจากบ้านของน้องสาวคือป้าชวีเนี่ยห้าเมตร ส่วนตามานดแกอยู่บ้านคนเดียว แต่บ้านเนี่ยจะอยู่ในแบบละแวอืม โอ้เมียก็ยังอยู่ด้วยไม่ได้เลยนะคะ กเดียวกันนั่นแหละบ้านเป็นหลังๆ เป็นกลุ่มๆนี่นะฮะ บางครั้งก็ เดินมาหากันบ้างเพื่อมาขอข้าวกินนะฮะเหตุการณ์ที่เกิด อืม
ยายก็บอกแกเสียใจมากสามีมาทำร้ายน้องสาวจนเจ็บหนัก อยากให้ได้รับโทษสูงสุดไปเลยนะ ติดคุกเข้าไปอยู่ในคุกไปเลย เผื่อออกมาจะดีขึ้น

ค่ะ แล้วก็เราก็อยู่บ้านเรานี่แต่ทางโน้นมันคอยจะเมามาหาเรื่องด่าเขาว่า
รู้สึกที่มาทราบว่าคนเป็นสามีก็คือไปฟันน้องสาวตัวเอง
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างแม่ตัวเราเอง
เราก็เป็นแค้นแต่เราก็ทำอะไรเขาไม่ได้ไง
เสียใจ ร้องไห้ก็ร้องไม่ออกแล้ว มาโดนน้องอีก
เยอะเกินไปแล้วใช่ไหม ใช่
หลังจากนี้ตอนนี้เขาอยู่ที่โรงพักแล้วจะมีการประกันตัวอะไรเขาไหมคะ
คงจะไม่มีปล่อยเลย
ตำรวจก็แจ้งข้อหากับตามานดไปนะครับตอนนี้ทำร้ายร่างกายผู้อื่น
จนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ